สวัสดีครับมาเกาะติดสถานการณ์พายุเซินกายอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในช่วงของจับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน
แน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปหลายพื้นที่ในเมืองไทยของเรา

คงต้องรับมือกันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ฝนเรื่องของลมรวมไปถึงภัยทางธรรมชาติที่จะตามมา
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่า
พายุเซินกาเนี่ยนะครับก็จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่ง
หากเราดูจากภาพภาพนี้จะพบว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของหย่อมความกดอากาศต่ำ
ที่สลายตัวจากพายุเซินกาลูกนี้เนี่ยนะครับ
มีทิศทางมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองไทยของเรา
ถ้าหากเราดูแผนที่ก็จะพบว่าส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปหย่อมความกดอากาศต่ำนี้จะเคลื่อนที่ผ่านจุดไหนบ้าง
จุดไหนจะได้รับผลกระทบเป็นพิเศษมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้เนี่ยนะครับ
ในช่วงเที่ยงคืนครับจะเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณทางตอนกลางของประเทศลาว
ใกล้กับจังหวัดนครพนมนะครับ
หลังจากนั้นหกโมงเช้าจะเข้าสู่บริเวณประเทศไทยของเราในพื้นที่จังหวัดนครพนมนะครับ
ช่วงสายครับไปต่อที่จังหวัดสกลนคร
หลังจากนั้นช่วงบ่ายครับไปอยู่ที่บริเวณจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ช่วงค่ำครับก็จะเดินทางไปต่อนะครับแถวบริเวณจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ส่วนช่วงหลังเที่ยงคืนไปนะครับก็จะไปอยู่แถวบริเวณจังหวัดเลยนะครับ
คาดการณ์ว่าจะอยู่บริเวณนางกล่าวจนกว่าจะสลายตัว
แน่นอนครับพื้นที่ที่หย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้เคลื่อนที่ผ่าน
ก็จะเป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเยอะกว่าจุดอื่น
ถึงแม้ว่าจะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะมีฝนตกเยอะเนี่ยนะครับ
แต่ก็พบว่าหลายพื้นที่เลยทีเดียวก็จะได้รับผลพวงไปด้วยนะครับ
นี่คือลักษณะฝนที่จะตกหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
สังเกตว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอีสานตอนบนนะครับ
อกจากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือปีกตะวันออกนะครับ
กลางตอนบนรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ตามแนวชายฝั่งด้วยนะครับ
เพราะว่าพายุลูกดังกล่าวก็เหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
มรสุมฤดูฝนนั้นมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
นั่นก็หมายความว่าคลื่นลมนั้นก็จะแรงนะครับ
เฉพาะอันดามันตอนบนอ่าวไทยตอนบน
ส่วนฝนนั้นก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
มาดูกันหน่อยนะครับว่าจากการคาดการณ์พื้นที่ไหนบ้าง

จังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงราย
ลำพูนลำปางพยาวแพร่น่าน

หลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับหนองคายบึงกาฬ
อุดรธานีขอนแก่นหนองบัวลำพูชัยภูมิ

กาลสินมุกดาหารอำนาจเจริญยะโสธร
สุรินศรีสะเกดและอุบลราชธานีนะครับ

ระยองจันทบุรีและตราดครับ

ตรวจสอบฟ้าฝนติดตาม
ประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ